คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวที่เขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์เป็นเรื่องลึกลับกันหน่อยนะ
คนไทยก็จะมีความเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เชื่อเรื่องว่าหนึ่งในเขาเรียกว่าเหมือนร่างแปลงเนาะของเจ้าที่
ก็คืองู มีคุณยายคนหนึ่งอายุ หกสิบสอง ปีนะคะ หายตัวออกจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอย
หายไปยังไงไม่รู้แต่ที่รู้หลายคนบอกว่าเป็นเพราะแกกินงูเจ้าที่ อ่า
บอกขอความร่วมมือแจ้งเบาะแสคนหายนางสาวสำอางเพชรสงครามวัยหกสิบสองปี
ที่ผ่านมาแล้วค่ะก็หายมาเดือนกว่าแล้วเหมือนกันจะสองเดือนแล้วนะ
หลังการหายตัวไปนะคะญาติญาติและเจ้าหน้าที่ก็เร่งออกตามหา
แต่ไม่เจอตัวซึ่งก่อนออกเดินทางเนี่ย
ญาติมีการจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้พบตัวยายสำอางด้วย
นางสาวประครองบุญเพิ่มหลานสาวของยายสำอางเล่าบอกว่า
ที่ยายหายไปต้องเป็นอาถรรพ์แน่นอน
เพราะสองสามปีก่อนค่ะยายก็ปกติดีนะเป็นคนปกติดี
ไม่ได้มีพฤติกรรมผิดแผกอะไรไป
แต่มีอยู่วันหนึ่งยายไปกินงูเหลือมตัวใหญ่เข้า
ซึ่งเขาเชื่อกันว่างูเหลือมตัวนี้เป็นงูเจ้าที่
หลังจากนั้นยายก็อาการแปลกเลยค่ะ
ญาติก็พยายามไปพึ่งหมอดูทำพิธีขอขมาที่ศาลเจ้าพ่อสมแดง
ระหว่างประกอบพิธีนะคะมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นด้วย
เพราะน้องสาวเธอเนี่ยอยู่ก็ลงไปดิ้นมาดิ้นบนพื้นเหมือนเป็นงู
เหมือนงูเลื้อยขอเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
แล้วก็มีเสียงจากปากน้องสาวพูดออกมาบอกว่า

ทุกคนก็เลยต้องรีบไปพาตัวยายสำอางมาทำพิธีขอขมาด้วย

เหตุการณ์แปลกที่เกิดขึ้นกับยายสำอางหรือพฤติกรรมแปลกเนี่ย

กระทั่งยายแกหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
เขาทำยังไงกิน เขาเอามาย่างแล้วเขาก็เอามาต้มฉีกกิน
หลังจากนั้นนะที่แกกินงูเข้าไปเนี่ยแกเริ่มมี มีอาการเป็นยังไง มีอาการ กลัวงู ว่างูอะมาอยู่ใต้ถุนเต็มเลยมาดูนี่ แล้วคือว่ากลัว กลัวเขากลัวอย่างเดียวไง ตอนนี้ก็เลย
แม้ยายสำอางจะหายตัวไปกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
แต่ว่าการค้นหายังไม่จบนะคะยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตท้ายดง
กู้ภัยวังโป่งรวมใจและเพื่อนบ้านก็ออกตามหากันค่ะ
แบ่งกำลังเป็นสามส่วนแยกค้นหาในพื้นที่อำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตร
พื้นที่เขตติดต่อระหว่างอำเภอวังไซภูนจังหวัดพิจิตร
และจุดที่สงสัยในหมู่บ้านแล้วก็จุดใกล้เคียงด้วย
คุณผู้ชมเอาเป็นว่านี่ค่ะคุณผู้ชมลองดูภาพชัด
ขอดูภาพคุณยายสำอางชัดหน่อยนะคะ
ให้คุณผู้ชมช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาหน่อยแล้วกัน
ถ้าใครเจอคุณยายท่านนี้ไปเดินอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ช่วยแจ้งเบาะแสมาให้ด้วยนะคะ

เป็นลูกสาวเบอร์ลูกสาวของคุณยายสำอาง
ต้องจำไว้ก่อนว่าคุณยายแกป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์

เพราะฉะนั้นก็สำคัญมากที่ต้องรีบหาตัวแกให้เจอค่ะ